คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวของ การเต้นอาราบิก
ที่มีการร้องเรียนว่าเปิดเสียงเพลงดังไปหรือเปล่านะครับ
ไปกระทบถึงหูของคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ

แล้วก็เป็นกรณีที่มีการเผยแพร่หนังสือคำสั่งของสำนักงานเขตราชเทวีออกมา
ขอย้ายสถานที่เต้นแอโรบิกภายในบริเวณสวนสันติภาพ
ไปยังลานกีฬาสวนราชเทวีพิรมบริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
เนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเสียงดังรบกวน
จากการเปิดเครื่องขยายเสียงในการเต้นแอโรบิกนะครับ

แล้วเขามีการไปสอบไปดูว่าใครเป็นคนร้องเรียน
แล้วก็มีการโพสต์ว่ามีหมอท่านหนึ่งที่อยู่คอนโดแถวนั้นเป็นผู้ร้องเรียน
แล้วก็เป็นแค่หมอคนเดียวเองที่ร้องเรียน
คนอื่นเขาไม่เห็นจะเดือดร้อนจากเสียงเพลงจากการเต้นอาราบิกเลย
แล้วก็ถ้ามีคนมาเต้นอาราบิกที่สวนสันติภาพเขามากันหลายร้อยคน
ทีนี้จะทำให้คนหลายร้อยคนต้องย้ายเลยเหรอเพราะคนคนเดียวคือคุณหมอ
เรื่องนี้มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยอีกว่า
และสำนักงานเขตราชเทวีคิดยังไงถึงได้ทำหนังสือคำสั่งออกมาแบบนั้น
ไทยรัฐทีวีของเราได้สอบถามและขอให้ทางด้านของผู้มนวยการเขตราชเทวี
พอธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์ชี้แจง ผอชี้แจงนะครับว่าตัวผมเองเป็นผู้ลงนามในคำสั่งดังกล่าวจริง
แต่ประเด็นที่หลายสื่อพยายามนำเสนอข่าวว่าเป็นคำสั่งย้ายพื้นที่เพราะมีผู้ร้องเรียนนั้น
ไม่ถูกต้องครับมันไม่ใช่ประเด็นหลัก
เพราะถึงจะไม่มีคนร้องเรียนลานแอโรบิกแห่งนี้ก็จะต้องถูกย้ายอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นไปตามแผนพัฒนางานที่ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
เนื่องจากลานแอโรบิกภายในสวนสันติภาพ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของสำนักสิ่งแวดล้อม
ของสำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อม คือไม่ใช่เป็นการดูแลของสำนักงานเขต ค่ะ
ดังนั้นหากจะขอพื้นที่นี้ในการจัดกิจกรรมเต้นอาราบิกหรือกิจกรรมใดก็แล้วแต่
จะต้องได้รับความอนุเคราะห์ และที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานเขตราชเทวี ขอความอนุเคราะห์มาใช้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง
ตอนนี้วอนให้ประชาชนเข้าใจว่าที่ย้ายไม่ใช่เพราะเหตุว่ามีคุณหมอมาร้องเรียนหรือว่ามีผู้ร้องเรียนเป็นประเด็นสำคัญ
พร้อมกันนี้นะครับทางผู้อำนวยการเขตได้โชว์เอกสารทำเรื่องขอคืนพื้นที่สวนสันติภาพก่อนจะมีเรื่องราวร้องเรียนเกิดขึ้นซะอีกนะครับ
วันนี้เราติดประกาศแล้วฮะวันนี้ผมทำประกาศไปติดแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะ แจกแจกประกาศประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ
ส่วนตรงนั้นประชาชนก็ใช้บริการตามปกตินะครับ

อาจจะประสานกับทางสวน
คือพอสำนักงานเขตราชเทวีก็ชี้แจงนะครับ

มาขอใช้พื้นที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาแล้ว
รับว่าเนื้อหาในหนังสืออาจจะไม่ละเอียด

ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสั่งห้าม
เพียงเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายเท่านั้น

เขตเตรียมติดป้ายประกาศทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่
โดยหากผู้ที่ต้องการออกกำลังกายเต้นอาราบิกในสวนสันติภาพ

แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานสวนสาธารณะนะครับ
ถ้าทางสำนักงานสวนสาธารณะเขาไม่ยินยอม
สำนักงานเขตก็จัดพื้นที่ให้ใหม่แล้วไง
ก็ไปที่ลานกีฬาสวนราชเทวีพิรมไปกันไหม
ทางผู้มนวยการเขตเขามีการชี้แจงแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงของผู้พักอาศัยคนแถวนั้นอีกหน่อย
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับประชาชน
อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับลานแอราบิกสวนสันติภาพ

ปัญหาเรื่องของเสียงจากลำโพงเพลงเต้นอาราบิกเนี่ย

แต่ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังเป็นเวลานานมาหลายสิบปีแล้ว
เคยขอร้องให้ทางลานแอโรบิกเบาเสียงลง
แต่ขอร้องหนึ่งครั้งก็หายไปหนึ่งวัน
แต่พออีกวันก็กลับมาเต้นกันอีก

ฟังเสียงของชาวบ้านรอบสวนสันติภาพหน่อยครับ ดังค่ะดังดังตอนช่วงที่ตั้งแต่ออกกำลังกายจนถึงออกเสร็จเลยอะ ก็มีแบบเบาไปช่วงหนึ่งแล้วก็ดังเหมือนเดิมค่ะ ก็ไปขอร้องเขานะคะให้เขาเบาเสียง เขาก็ เบาไปได้พัก
ต้อง ออกไปจนจนเขาออกกำลังกายเสร็จถึงจะกลับมา นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งนะครับ
ทางด้านของทีมผู้นำเต้นอาราบิก
ก็ยอมรับว่าปัญหาเรื่องของเสียงดันนั้น

ที่ผ่านมาก็พยายามทำเรื่องไปทาง

เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือจัดการเรื่องเครื่องเสียง

ส่วนตัวมองว่าการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น

เพราะทางสมาชิกตอนนี้จัดหากันเอง
จากเงินส่วนตัวทำให้คุมมาตรฐาน

สองที่ต้องแก้ก็คือเรื่องของลำโพง

ก็จะช่วยเรื่องของเสียงให้เบาลง
แล้วก็เสียงมันจะอยู่ในกรอบเนี่ยนะ
ไม่ออกไปทางบ้านช่องบ้านเรือนของประชาชนเขานะครับ

หากยังนิ่งเฉยแล้วก็ไม่ได้มีการยุติคำสั่ง

เพื่อให้ลานอาราบิกแห่งนี้ยังคงอยู่ต่อไป คือ

ทางด้านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร

กิจกรรมเต้นอาราบิกที่จัดขึ้นภายในสวนสันติภาพ
มีผู้ใช้บริการมากถึง

ไปที่ศูนย์สร้างสุขสวนราชเทวีพิรม
จะเกิดผลกระทบต่อผู้มาใช้บริการในปัจจุบัน

ยังคงให้เขตจัดกิจกรรมเต้นอาราบิก
ในพื้นที่สวนสันติภาพเช่นเดิม

และสร้างความเข้าใจประชาชนข้างเคียงให้
และใช้พื้นที่ได้อย่างเหมาะสมต่อไป

นี่เป็นคำเปิดเผยของรองผู้ว่ากอทม.
อันนี้เราไปฟังมาทุกฝ่ายแล้วนะคะ
เดี๋ยวเหลือทางด้านคุณหมอนิดนึงนะคุณผู้ชม

เมื่อวานเขามีการส่งเอกสารนะคะ
ถึงสื่อมวลชนแล้วชี้แจงถึงเรื่องนี้เลย

พักอยู่คอนโดใกล้กับสวนสันติภาพ

แล้วก็ช่วงหกโมงถึงทุ่มนึง

ทีนี้ทุกครั้งที่เต้นเนี่ย

ก็เลยสอบถามไปที่ราชเทวีทางเขตเนี่ยนะคะ

แต่มีผู้ร้องเรียนคนอื่นด้วย

สำนักงานเขตราชเทวีก็แก้ไขปัญหา
คือติดป้ายประกาศเตือนให้ลดเสียง

เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปตักเตือน
ให้คนประกอบกิจกรรมลดระดับเสียงลง

ทีนี้มันก็ดังเกินมาตรฐานอีก
แล้วอย่างหนึ่งที่คุณหมอคนที่ร้องเรียนเนี่ยนะคะ
เขาออกมาบอกเขาพูดแบบนี้เลยในจดหมายนะ
บอกว่าข้าพเจ้า สนับสนุนการออกกำลังกาย
ในที่สาธารณะที่ส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรง

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือคุณหมอบอกว่า
ขอยืนยันว่าไม่เคยกล่าว

เงินของผมสามารถซื้อสวนสาธารณะได้
เงินของผมซื้อผอสำนักงานเขตได้

อันนี้คือข้อมูลที่คุณหมอมีการชี้แจง

คือหมอร้องเรียนจริงนะครับ
แต่ว่าเสียงมันก็ดังจริงนะครับ